ประเด็นแรกนะคะไปเจาะกันก่อนเลยเรื่องของการยิงกันที่เกิดขึ้นในงานแต่งงานที่นครศรีธรรมราช
ทางตำรวจภูธรถ้ำพนราตอนนี้กำลังเร่งติดตามอาวุธปืนของกลางทั้งสามกระบอกที่สูญหายหลังเกิดเหตุนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าแฟนหนุ่มหึงโหดเลยเคลียร์แฟนสาวในงานแต่งงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ปรากฏว่าไม่ลงตัว
งานนี้ก็เลยมีผู้เสียชีวิตไปถึงสี่ศพนะคะแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ติดตามรายละเอียดจากรายงานกันเลยค่ะ
งานมงคลสมรสที่จัดขึ้นตามฤกษ์มงคลกลายเป็นโศกนาฏกรรมเมื่อแขกที่เข้าร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวเกิดเคลียร์ปัญหาปมหึงหวงกับแฟนสาวไม่ลงตัวใช้อาวุธปืนที่พกมาตัดสินปัญหา ไม่เพียงแต่เขาและแฟนสาวที่เสียชีวิตแต่ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมไประงับเหตุเสียชีวิตอีกสองรายและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย เหตุการณ์นี้เกิด

พกมาขึ้นลำข่มขู่ชายคนดังกล่าวก่อนจะฉุดกระชากนางสาวดารวรรณออกไปเคลียร์ด้านหลังเวที
เมื่อนายสถาพันธ์สมวงซึ่งเป็นญาติกับเจ้าสาวเกรงจะเกิดเหตุรุนแรง
จึงเข้าไปช่วยเจรจาไกลเกลี่ยกลับถูกนายอรุณยิงเข้าสองนัดบาดเจ็บล้มลงกองกับพื้น
นายนรงฤทธิ์เทพทองจึงเกิดการดวนปืนกันขึ้น
นายอรุณถูกยิงเข้าที่ศีรษะหน้าอกและต้นขารวมสิบเอ็ดนัด
นางสาวดารวรรณถูกยิงใต้ราวนมขวาสองนัด
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายคันชิตถูกยิงที่ท้ายถอยสองนัด
และนายนรงฤทธิ์ถูกยิงที่ชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ด้านหลังของผมนี้ครับคือร่องลอยที่เหลือจาก
การจัดงานฉลองมงคลสมรสของคืน
วันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ก่อนที่บริเวณนี้ครับจะกลายเป็นจุดเริ่มต้น
ของโศกนาฏกรรมสี่ศพที่เกิดขึ้นจากความหึงหวง
ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจกำลังรอผลชนะสูตรจากแพทย์ของโรงพยาบาล
เพื่อจะนำมารวบรวมกับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และเร่งติดตามค้นหาอาวุธปืนที่คาดว่าจะมีถึงสามกระบอกที่ใช้ในการก่อเหตุครับ ขณะที่พันตำรวจเอกกิติชัยไกรนาราผู้กำกับ
การทั้งหมดเป็นลักษณะการดวลปืนระหว่างสองฝ่าย เนื่องจากระหว่างที่นายอรุณกับนางสาวดารวรรณทะเลาะกันคิดว่าอีกฝ่ายที่มีทั้งนายคันชิตนายสถาพันธ์และนายศักดิ์นรงค์จะเข้ามาทำร้ายจึงยิงตอบโต้กัน โดยมั่นใจว่าไม่มีกลุ่มอริเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากพบกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอยู่ภายในกระเป๋ากางเกงด้านหลังของนายคันชิต

ผิดจากคำกล่าวอ้างของญาติของฝ่ายนายคันชิต
ที่บอกว่าไม่มีใครมีปืนและมีเพียงคนเข้าไปห้าม
สำหรับผลชนะสูตรศพทั้งสี่ศพคาดว่าจะออกในวันพรุ่งนี้
โดยแพทย์กำลังรวบรวมจากร่องรอยบาดแผลว่าเป็นหัวกระสุนประเภทใดบ้างจากทั้งสี่ศพ
เบื้องต้นในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนที่ตกอยู่
มีขนาด เก้า มม จุดสามแปด มีทั้งปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
และที่พบในกระเป๋ากางเกงของนายคันชิตเป็นกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้งาน
และกระสุนขนาดจุดสองสองแบบที่ยังไม่ได้ใช้ตกอยู่
ตำรวจได้เก็บไว้เป็นหลักฐานรอนำมารวบรวมกับผลชนะสูตรพลิกศพ
ส่วนอาวุธปืนคาดว่ามีสามกระบอกที่หายไปตำรวจอยู่ระหว่างลงพื้นที่ตรวจค้น
ตามบ้านญาติที่ต้องสงสัยและพื้นที่ใกล้เคียง
สันนิษฐานว่าน่าจะมีคนหยิบปืนไปซ่อนหลังก่อเหตุเพื่อปกปิดหลักฐาน
บ่งชี้ตัวคนผิดที่แท้จริง สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพ
ครินกมุตโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน